ที่สมุทรสาครครับยิงกันตายสามศพใครตายบ้าง
คนร้ายเนี่ยยิงสามีภรรยาก่อนตายคู่
ส่วนอีกคนนึงเป็นเจ้าของหอพักออกมาดูโดนยิงตายเป็นศพที่สามฮะ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะตำรวจสพย่อยบางน้ำจืด
บอกมีคนยิงกันตายสามศพเนี่ยฮะในซอยตรงข้ามโรงเรียน
บ้านบางปิ้งตะบนนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาแพทย์เวรมานะฮะ

พบศพนายสาธิตเพชรบูชากับนางศรีเวียงเพชรบูชา
ทั้งคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยากันเป็นอสม.
มีแผลถูกยิงที่ศีรษะนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หกปลอกด้วยกัน
ห่างไปสักสิบเมตรได้เจอศพนายพยอมพลายจันทร์
อดีตประธานสภาเทศบาลตะบลนาดี
เป็นเจ้าของห้องเช่าอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุ
พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นพี่เมียของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งผู้ก่อเหตุกับผู้ตายไม่ถูกกันมานานแล้ว
ผู้ก่อเหตุยิงนางศรีเวียงก่อน
จากนั้นนายสาธิตสามีถือมีดออกมาจะช่วยถูกยิงไปอีกคน
นายพยอมตามออกมาได้ยินเสียงปืนออกมาดู
ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นถ่ายนะ
คือทั้งหมดเนี่ยนะเห็นแล้วล่ะกำลังทะเลาะกันนะครับ
พอผู้ก่อเหตุเห็นนายพยอมครับก็ขี่รถจักรยายนเข้าไปหานายพยอม
หันหลังจะวิ่งแต่เสียหลักล้มก็โดนปืนจ่อยิงฮะ
แล้วคนร้ายก็ขี่ฮอนด้าเวฟสีเงินเนี่ยไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนหนีไป
ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครนะครับบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุคือนายธีรเมฆแก้วท้าอายุห้าสิบห้าปี
สาเหตุคาดว่าทะเลาะกันแต่เรื่องลึกเดี๋ยวต้องสอบเพิ่ม
ตอนนี้ส่งชุดสืบสวนนะครับเร่งติดตามตัวนายธีรเมฆก่อน

โอ้โหเจ้าของที่พักนี่โดนเข้าไปเต็มเลยนะคะ